เรื่องของพายุฤดูร้อนไม่ได้ผลมีผลกระทบเฉพาะชาวสวนทุเรียน
หรือว่าชาวสวนผลไม้เท่านั้นนะครับ เรื่องของเรือประมงก็ต้องฟังคำเตือน
ของทางราชการให้ดีเพราะอย่างชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยฮะ
เขาเอาเรือประมงออกหาคนหายหายไปในทะเลแบบนี้
คุณผู้ชมดูคลื่นสิครับเป็นอุบัติเหตุเรือใดหมึก
ชื่อว่าเรือประมงโชควสินสองล่มกลางทะเลทางทิศตะวันออกของเกาะเสม็ด
จังหวัดระยองครับหลังจากเกิดพายุพัดถล่มเมื่อวานนี้
ขณะเกิดเหตุมีเจ้าของเรือแล้วก็ลูกเรือรวมสามคน
เรือประมงที่อยู่ใกล้ใกล้เนี่ยนะฮะ เข้ามาช่วยแต่ช่วยได้แค่เจ้าของเรือครับ
แล้วก็เอาขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย ล่าสุดฮะ โอ้โหเป็นที่น่าเสียใจครับ
ไปเจอศพลูกเรือแล้วหนึ่งคนคือนายสุธาทองสร้อยอายุยี่สิบเอ็ดปีฮะ
เป็นลูกชายของเจ้าของเรือด้วยนะ โอ้โห
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำศพเข้าฝั่งที่บริเวณศาลเจ้าโต๊ะกง
หมู่บ้านปากคลองครับส่วนลูกเรืออีกรายตอนนี้ยังหาไม่พบแต่รู้ชื่อแล้ว
ในแพงในแพงลอระลบอายุห้าสิบสี่ปี
นางประยงภรรยาของนายแพงหรือเมียของนายแพงเนี่ยนะ
ไปที่สารเจ้าพ่อโต๊กงเลยฮะคือไปจุดทูปภาวนา

นี่แหละฮะนี่คือที่ระยองฮะ เออ ระยอง
ถัดมาชนบุรีที่สมสารสัตหีบนะคะ
นี่ก็เหมือนกันคือแน่นอนว่าอาชีพของคนส่วนใหญ่ที่
อยู่ตามท้องทะเลเนี่ยก็คือเป็นประมงประมงแหละ

ใช่ค่ะฝนฟ้าขนองคลื่นลมแรงแบบนี้นะคะ
ก็ซัดเรือจมหายไปทั้งหมดสิบเอ็ดลำ
บ้านเรือนของประชาชนก็พังเสียหายด้วยนะคะ
สักประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือนเห็นจะได้นะตอนนี้
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ต้องลงพื้นที่แน่นอนให้กำลังใจ
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเบื้องต้นก่อน
รวมถึงมีการมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้ด้วยนะคะ
หลัดอำเภอสัตหีบก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาล
ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องมีการช่วยเหลือเยียวยาหลังจากนี้นะคะ
แล้วก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้ค่ะ
สมุทรสงครามกันบ้างครับชาวบ้านในพื้นที่สามอำเภอครับ
ทั้งอำเภอเมืองอำภาวาแล้วก็บางคนที
โดยในพื้นที่ตำบลบางแก้วแหลมใหญ่และครองโคน
อำเภอเมืองมีเสาไฟฟ้าแรงสูงริมถนนพระรามสองนี่ครับคุณผู้ชม
ถูกพายุพัดล้มแบบนี้ ห้าสิบ ต้น ห้าสิบ ต้นนะฮะริมถนนพระรามสอง
ทำให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องเร่งซ่อมแซมเป็นการแก้ไขโดยด่วน
เนื่องจากว่ามันทำให้ไฟดับเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
นอกจากนี้ชุมชนที่บริเวณสรรเจ้าอาม่าครับ
ที่อำเภอเมืองบ้านก็พังเสียหายจำนวนมาก
รถยนต์นะฮะเป็นรถจักรยานยนต์จมน้ำไปสิบห้าคันครับคุณผู้ชม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังไป
ช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุประสบภัยทั้งหมดด้วยนะครับ